กันแล้วค่ะมาเริ่มต้นข่าวแรกนะคะกันที่เรื่องราวของครอบครัวจามิกรค่ะที่เพิ่งจะมีข่าวดีนะคะ
นั่นก็คือการที่ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนอย่างพัตเตอร์จูงมือแฟนสาวเข้าสู่ประตูวิวาไปหมาดๆ
งานนี้พี่สาวคนสวยอย่างแพนเค้กเขมมะนิดค่ะ
ก็ได้ออกมาเปิดเผยถึงโมเมนต์ความประทับใจในวันงานให้เราได้ฟังกันค่ะ
จัดงานวิวาสายฟ้าแลบท่ามกลางบรรยากาศแสนอบอุ่นและเรียบง่ายนะคะ

สำหรับอดีตนักแสดงหนุ่มพัตเตอร์เตชธร
และแฟนสาวพัชชากริตภรค่ะ
โดยมีครอบครัวจามิกรรวมถึงเพื่อนสนิทของบ่าวสาว
อยู่ร่วมในวันสำคัญกันอย่างพร้อมหน้า
ด้านพี่สาวคนสวยอย่างแพนเค้กเขมมะนิดนะคะ
ก็ไม่พ้นที่จะต้องตอบคำถามแทนน้องชาย

เกิดจากความตั้งใจของพัตเตอร์และแฟนสาว
คบหาดูใจกันมานานกว่าสองปี

ก็อยู่ในสายตาของครอบครัวมาโดยตลอดค่ะ
และก็ได้เดินทางไปแสดงความยินดี

บ้านเกิดของฝ่ายหญิงกันทั้งครอบครัวเลยนะคะ
ส่วนประเด็นดราม่าที่หลายคนจับตามองว่า

แพนเค้กเผยว่าน้องชายและแฟนสาว
ตั้งใจจะมีทายาทตัวน้อยอยู่แล้ว
ซึ่งทางครอบครัวก็ไม่ได้ขัดข้องอะไร
และตอนนี้ทั้งคู่ก็ได้ย้ายเข้ามาอยู่รวมกัน
ที่บ้านหลังเดียวกันแล้วด้วยค่ะ
เขาก็เตรียมการกันมาระยะเวลาหนึ่งแล้วล่ะค่ะ
แล้วก็เมื่อวานนี้ก็ทำพิธีกัน

แล้วน้องผู้หญิงเขาก็อยู่อุทัยธานี
เขาก็เลยบอกว่าเขาอยากจะไปจัดที่บ้านเขา

เราก็เลยยกคณะกันไปที่นู่นกัน

เห็นว่าเขาทำอะไรกันบ้างอะไรอย่างนี้มากกว่า

แต่จริงแล้วก็คือตามเวลาเขามากกว่า
แล้วทั้งสองฝ่ายเขาก็แฮปปี้ซึ่งกันและกันอะไรอย่างนี้

ค่ะแต่ก็คงไม่มีอะไรเพราะที่บ้านก็ผู้หญิงเยอะอยู่แล้ว

คือถ้ามีเราก็คงเราก็คงแฮปปี้กันอะไรอย่างนี้ค่ะ

เราก็เป็นเรื่องใหม่ที่เกิดขึ้นในครอบครัว
ซึ่งมันก็สนุกสนานกันไป
ก็ให้เขามีความสุขอะไรอย่างนี้ค่ะแล้วก็เหมือนกับให้เขาได้ดูแล

เขาเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองไปอีกขั้นหนึ่งอะไรอย่างนี้ค่ะ
ถูกน้องชายแต่งงานแซงหน้าไปแล้วแบบนี้
ก็ออกมาเปิดเผยว่าตัวเองกับสารวัตรหมีนั้นไม่ได้รีบร้อนอะไร
เนื่องจากว่าต่างคนนั้นก็ต่างมีหน้าที่ที่ต้องดูแลรับผิดชอบกันก่อน